ท่านผู้ชมครับที่สุราษฎร์ธานีนะครับมีหญิงสาวคนหนึ่งเสียชีวิตอยู่ในรถเก๋งริมทางนะฮะก็ยังเป็นปริศนาอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าชาวบ้านบอกว่าเห็นรถคันนี้มาสามวันแล้วนะฮะพอเข้าไปดูใกล้ๆเนี่ยพบผู้หญิงคนหนึ่งเสียชีวิตอยู่ในรถนะครับคือจากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยใบหน้าของผูค่ะ้หญิงคนนี้ มีลักษณะรอยเขียว

กล็อกนะครับ แล้วในรถนะคะคุณผู้ชมที่เบาะโดยสารด้านหน้าพบศพนางสาวธิติรัตน์ศรีราชอายุสามสิบปีเป็นพนักงานธุรการชำนาญการกองการเจ้าหน้าที่สำนักปลัดกรุงเทพมหานคร ภูมิลำเนาเป็นชาวชัยภูมินะคะเป็นหญิงสาวหน้าตาดีผิวขาวใส่หน้ากากอนามัยใส่เสื้อยืดสีครับ ชมพูทับด้วยแจ็คเก็ตยีนสีน้ำเงินคาดเข็มขัดนิรภัยสภาพคือคอพับไปทางด้านขวา
ที่ใบหน้ามีบาดแผลถูกทำร้ายปูดบวมเป็นรอยเขียวช้ำที่ขอบตาที่หน้าท้องมีรอยคล้ายกระสุนปืนอยู่สามแห่งนะคะก็เป็นแนวที่ชายโครงด้านขวากระเป๋าเงินตกอยู่ที่วางเท้าเบาะด้านหลังมีกระเป๋าถือสีดำวางอยู่หนึ่งใบส่งศพไปชันสูตรที่โรงพยาบาลพุนพินจากการสอบสวนเบื้องต้ครับ นเนี่ยค่ะได้ข้อมูลมาว่าก่อนพบศพมีพลเมืองดีขับรถผ่านมาแล้วเห็นรถเก๋งคันนี้จอดผิดปกติจอดมาสามวันแล้ว อ่า
สินใจเข้าไปดูปรากฏว่าพบว่ามีผู้เสียชีวิตก็เลยแจ้งตำรวจตำรวจติดต่อญาตินะคะก็ญาติก็บอกว่านางสาวธิติรัตน์คนนี้เนี่ย
บอกญาติว่าจะไปหาแฟนในพื้นที่ภาคใต้

ตอนนี้ก็ต้องหาสาเหตุแล้วค่ะว่าเกิดอะไรขึ้น
แล้วก็ต้องหาตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีนะคะ